ไปที่พยาวนะครับพาไปดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่
เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยนะ
นี่โอ้โหใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ก็ดูจากมุมข้างบนแล้วมันสูงใหญ่จริงนะ
นี่แหละครับเป็นภาพองค์พระพุทธรูปที่เราเห็นโดดเด่นเป็นสง่าสูงใหญ่อลังการ
นั่นก็คือพระสิงห์หนึ่งซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ที่
วัดป่าห้วยบงตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีหน้าตักกว้างเนี่ยสิบเมตร
สูงสิบห้าเมตรสูงมากนะถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
เขาว่ากันแบบนั้นไปถามคนนี้ครับพระครูใบดีกาอภิญญชัยมหาวิรโย
เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์วัดป่าห้วยบงท่านก็เล่าว่าพระพุทธรูปนี้นะฮะ
ถูกสร้างขึ้นจากความร่วมไม้ร่วมมือของพุทธศาสนิกชนชาวบ้านในพื้นที่
เพื่ออะไรเพื่อให้องค์พระพุทธรูปเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบริเวณนี้
และเป็นที่ที่สามารถเดินทางมาปฏิบัติธรรมในสถานที่แห่งนี้ได้อีกด้วย
และยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างองค์พระพุทธรูปเนี่ยให้ใหญ่เพื่อให้เป็นเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์ค

ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับก็พบว่าการสร้างในครั้งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการทำให้คนในชุมชนนั้นเหมือนกับได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน
มันเป็นการสร้างความสามัคคีไปอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นพระที่มีรูปแบบในลักษณะของล้านนาไทย
แสดงออกให้เห็นถึงวัฒนธรรมของทางภาคเหนือเขานะครับ
หลังจากมีการก่อสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้มีพุทธศาสนิกชนนะครับพากันเดินทางมาสักการะบูชาชมความยิ่งใหญ่อลังการ
ของพระสิงห์หนึ่งกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว

ใครที่สนใจลองไปดูนะครับเพราะที่นี่เขาเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมด้วย
ที่จังหวัดพยาวครับย้ำกันอีกครั้งอยู่ที่วัดป่าห้วยบงตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
สวยมากนะคะไม่ได้มีแต่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สวยงามศิลปะแบบล้านนาอย่างที่เห็น
คุณผู้ชมเห็นศิลปะต่างที่อยู่ในวัดไหมไม่ว่าจะเป็นบันไดเนี่ยบันไดพญานาคหรือว่าซุ้มประตูหรือว่าในโบสถ์ต่าง
คือมีความวิจิตรสวยงามตามแบบฉบับมากเลยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมีช้างสี่เสียน
มีแบบว่าศิลปะต่างที่เราเห็นถึงวัฒนธรรมของทั้งชุมชนวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นด้วย
และที่สำคัญคือคุณผู้ชมสามารถเข้าไปปฏิบัติธรรมเข้าวัดแล้วมันทำให้เราสงบร่มเย็นนะ
แล้วก็มีสตินะคะดิฉันก็ต้องพาคุณเข้าบ้างช่วงหลังคุณไม่ค่อยมีสติเลย
ไม่มีสติแถมไม่มีสตางค์ด้วย

คือเราน่ะคบกันด้วยระบบเติมเงินนะครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจด้วย

ห่างกันสักพัก